ไปเที่ยวแล้วก็พาไปเที่ยวกันต่อเลยที่จังหวัดระยองตอนนี้
เตรียมที่จะสร้างอุทยานการเรียนรู้ในโอกาสครบรอบ สองร้อยห้าสิบ ปีนะคะ
ที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงกอบกู้เอกราชค่ะ
ที่ศาลากลางจังหวัดระยองนะคะนายสมศักดิ์สุวรรณสุจริต
ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานการแถลงข่าวในการจัดหาทุน
สร้างอุทยานการเรียนรู้สมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช
พิพิธภัณฑ์แห่งแรกของประเทศไทยณวัดลุ่มพระ อารามหลวง ครับ
สถานที่ประวัติศาสตร์ทรงพักค่ายทหาร
ผูกช้างใต้ต้นสดือต้นไม้อายุกว่าสามร้อยปีที่วัดลุ่มแห่งนี้
เป็นเวลาหนึ่งร้อยกว่าวันนะคะในการกรอบกู้ชาติของพระองค์
ซึ่งทรงเป็นพระเจ้าตากที่ระยองนะคะก่อนที่จะรวมพล
เพื่อเสด็จไปยึดเมืองจันทบุรี กลับไปกู้ชาติไทยคืนมาเป็นเอกราชนะคะ
ระยองจึงได้คิดที่จะสร้างอุทยานการเรียนรู้ประวัติของพระองค์ค่ะ
เพื่อที่จะน้อมรำลึกที่พระองค์ทรงกรอบกู้เอกราชของชาติไทยครบ สองร้อยห้าสิบ ปี
เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมายุ เก้าสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้า
งบประมาณในการก่อสร้างค่ะจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสาม ล้านบาทนะคะ
งบพัฒนาจังหวัด สิบแปด ล้านบาท
ส่วนที่เหลือทางจังหวัดจัดหาทุนโดยสร้างเหรียญที่ระลึกรุ่นมหาราชมหาบารมีค่ะ
ต้นสตือประวัติศาสตร์ที่ทรงปลูกช้างศึก ช้างทรง มี พระราชานุสาวรีย์มีศาลสมเด็จพระตากสิน
จะได้เติมเนื้อหา รายละเอียดของประวัติศาสตร์ ของพระราชประวัติพระราชกรณียกิจ
แล้วก็การกู้ชาติ การรวมชาติ การประกาศเอกราชของสมเด็จพระตากสิน
ไว้ที่บริเวณวัดลุ่มพระอารามหลวง
ท่านผู้ว่ายังบอกอีกนะคะว่าจังหวัดระยองสร้างอุทยานการเรียนรู้
พิพิธภัณฑ์สมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราชบนอาคารปริยติธรรมชั้นสองของวัดลุ่ม
ส่วนเหรียญที่ระลึกค่ะปลุกเสกใหญ่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้นะคะ
เชิญชวนขอให้ประชาชนทั่วประเทศมีส่วนร่วมในการสร้างอุทยานการเรียนรู้แห่งนี้ให้สำเร็จด้วยค่ะ